นี่ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่กลัวเหมือนกันไม่กลัวตายเลยนะ
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ปาดหน้ารถพ่วงเข้ามากันสองคันอย่างเงี้ย
ครับแล้วปาดหน้าจะไปกลับรถอย่างเงี้ยแล้วมันเฉียดชิวมาก

คือเขาติดไฟแดงอะค่ะ เนี่ย รถก็ไปตามทางปกติ
ดูสิดูสิ เฮ้ย รถพ่วงสองคันนะสองเลนนะ อ่า
ปาดไปจะกลับรถอะนู่นไปนู่นเลยกลับรถไปนู่น
แล้วมีรถเลนส์ฝั่งนู้น แล้วเหมือนก็ไปปาดอีกฝั่งนึงด้วยนะ
ไปตัดหน้ารถอีกฝั่งหนึ่งอะเนี่ยเห็นไหม อะยังไงอะ
อันนี้เขาเรียกมุดอะมุดเหรอ โอ้โหมันน่ากลัวมากคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้นะคะที่สี่แยกแห่งหนึ่งในพื้นที่แหลมชะบัง
จังหวัดชนบุรีนะคะคนก็แชร์กันไปในโลกออนไลน์เยอะเลยอะ
คนก็วิจารณ์แบบนี้แหละว่าเฮ้ยไม่กลัวตายเหรอ
ชมใช่ไหม ชมว่าโอ้โหเก่งจังเลยดูสิ
สามารถมุดผ่านรถบรรทุกคันใหญ่ไปได้อย่างอยู่รอดปลอดภัย
เออมันไม่ใช่มันน่ากลัวมากมันอันตรายมาก
ความจริงต้องด่าฮะ จริงจริงค่ะไม่รู้รอดมาได้ยังไง
ต้องพูดแบบเนี้ยอืมโอ้โหต้องเตือนสติกันนะคะ
ใช้รถใช้ถนนต้องไม่ประมาทนะคะ คุณจะโชคดีสักกี่ครั้ง
จริงค่ะ แล้วจะรีบไปไหนอะไรจะรีบขนาดนั้นใช่ไหม
จากซ้ายนี่ปาดขวาฟื๊ดอย่างนี้เลยเนี่ย
แล้วก็ไปตัดหน้าฝั่งนู้นอีกปื๊ดนู่นไปนู่น ค่ะ อ่า
ก็เตือนสติเตือนใจเตือนภัยกันไว้นะครับคุณผู้ชมครับ